นี้เราตามต่อให้ที่พัทธลุงที่เราเล่าไปเมื่อวาน
ว่ามีชาวบ้านเขาไปหาปลาเขาก็ทอดแห
ปรากฏว่ามีอะไรก็ไม่รู้ติดแหมันหนักมาก
เขาบอกว่านึกว่าหินหรือว่าได้ปลาตัวใหญ่สุดท้ายไม่ใช่
คือศพของผู้ชายคนนึงนะคะติดมากับแหหาปลา
แล้วก็สภาพศพของผู้ชายคนนี้ถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็มัดที่คอ
ตำรวจขยายผลให้นะคะเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตนะคะ
อาจจะมีปัญหาที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ถูกฆาตกรรมเอาศพมาทิ้งตรงนี้นะคะ
ตำรวจสพทะเลน้อยพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวน
นำศพของผู้ชายคนนี้ค่ะที่ไปติดกับแผลหาปลาเนี่ยนะคะ
นำขึ้นมาแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียด
นายวรวิทย์ช่วยมากอายุสามสิบห้าค่ะ
เป็นชาวอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
คือเนี่ยค่ะก็ต้องนำไปตรวจสอบ
จุดที่พบศพก็คือใต้สะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศา
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
มันจะเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาด้วย
สภาพศพใส่เสื้อคอกลมสีดำ

ต้นแขนขวามีรอยสักรูปใยแมงมุม
หน้าอกด้านซ้ายมีรอยสักแมงป่องนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าศพเนี่ยค่ะถูกมัดมือมัดเท้า
มือเนี่ยลักษณะไพ่หลังนะคะใช้เชือกไนลอนแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้า
ที่คอถูกผ้าขาวม้ารัดเอาไว้ตามตัวมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
เบ้าตาขวามีรอยฟกช้ำคอหักแบบหมุนได้รอบเลยนะคะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วเกือบยี่สิบชั่วโมง
จากการตรวจสอบสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าแน่คนร้ายมากกว่าสองคนแน่นอน
แล้วก็ใช้เชือกใช้ผ้าขาวม้ามัดมือมัดเท้าผูกคอแล้วหย่อนร่าง
ว่าหย่อนร่างจากสะพานแล้วทิ้งลงไปที่บริเวณปากคลองความสูงเนี่ยประมาณสักห้าเมตร
ทีนี้ค่ะนายชาติอายุหกสิบสองกับเพื่อนสี่ห้าคนเขาก็ทอดแห่หาปลา
แล้วร่างของผู้ตายติดแหขึ้นมา
เขาก็บอกว่าตอนแรกนึกว่าอะไรหนักนึกว่าก้อนหินนึกว่าปลาตัวใหญ่สุดท้ายคือศพนะคะ
เขาบอกว่าเขาโยนกลับทะเลไปก่อนแต่ว่าผูกรวบกับแหเอาไว้นะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะฟังเสียงคนที่พบศพคนแรกกันอีกรอบนึงค่ะ
ตำรวจสพทะเลน้อยได้เรียกญาติและคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำนะคะ
จากการสอบสวนตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ

อยู่กับนายนิพนธ์ช่วยมากอายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งเป็นปู่นะคะแต่ว่าผู้ตายจะเรียกว่าพ่อ
ออกจากบ้านในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนประมาณหกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
มีเพื่อนผู้ชายวัยใกล้เคียงกันคนหนึ่ง

ช่วงบ่าย ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ชาวบ้านทอดแห่แล้วก็เจอศพอะค่ะ

ยอมรับว่าหลานชายผัวพันกับยาเสพติด
แล้วเพื่อนมารับออกจากบ้านบ่อยมาก

สัปดาห์ก่อนมีชายแปลกหน้าไปทวงเงิน
เท่าที่ฟังปู่บอกว่ามันเหมือนกับค้างเงินค่ายาเสพติดอะไรแบบเนี้ย
หลานชายคงรับมาขายแล้วเหมือนกับไม่ได้จ่ายเงินให้อีกฝ่าย
น้องเสพยาไหม

กับเพื่อนที่มารับการไอ้นั่นเปลี่ยน

แต่ว่าไม่จะก้าวานมาอยู่บนดุน
ซึ่งผมเล่นเบียร์ แล้ว
เบียร์กูวะ กูให้แล้วถึงกันว่าให้กับก็อยู่เบียร์กู มามามามา
เล่นไงตกลงบอกว่าไม่สามารถ
น่าจะว่าเขาให้เอามาขาย ซึ่งมันเอาเอง
ก็เป็นได้นะ ตำรวจชุดสืบสวนสภทะเลน้อยร่วมกับตำรวจสืบ
สพเมืองพัทธลุงก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เส้นทางเลยนะคะจากบ้านของผู้เสียชีวิตไปจนถึงจุดที่พบศพ
เพื่อเชื่อมโยงหาตัวคนร้ายเบื้องต้นก็ตั้งเอาไว้
สองเรื่องเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
กับเรื่องของยาเสพติดแต่ตำรวจบอกว่าให้น้ำ

ผลชนสูตรเบื้องต้นจากโรงพยาบาลควนขนุนนะคะ

คาดว่าคนร้ายทำร้ายจนสลบ

ส่วนศพเนี่ยนะคะตำรวจส่งผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ

ประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ไม่ตายค่ะถึงมีน้ำในปอดใช่ไหม